ถ้าสมมุติมีนางเอกร่างสูงโปร่งเบ้าหน้าฟ้าประธานนะคะที่ไม่ใช่แจ๊กกะลีนนะคะ
แล้วก็แบบแต่งชุดหมอลำฟุ้งฟริ้งมือถือไมค์ไฟส่องหน้ามาลัยล้นคอแบบใหม่ดาวิกา

มันน่าจะปังมาก
เพราะว่าจริงเราไม่เคยเจอน้องใหม่ลุคนี้มาก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะความสวยความสับต้องบังเกิดขึ้นในวงการหมอลำแน่นอนค่ะ
บันเทิงไทยรัฐได้ไปถามน้องใหม่มานะคะว่ามีโอกาสไหมดาวี
ที่จะเปลี่ยนแนวมาลำฟ้อนร้องเล่นหมอลำกับเขาบ้าง
ดาวิปิ๊งเลยอุ้ยพี่แจ๊คหนูอยู่วงการมาตั้งนานหนูไม่เคยเล่นหมอลำเลย
บทบาทใดแบบแนวลูกทุ่งอีสานเนี่ยไม่เคยเล่นเลยนะคะ
ซึ่งนาวิบอกว่าอุ๊ยมันน่าสนใจมากนะคะพี่

แต่อาจจะเซิร์ฟก่อนลองดูก่อนในช่อง YouTube ตัวเองค่ะ
เสียน้องใหม่ก็อยากให้แฟนติดตามละครเรื่องใหม่ค่ะคือวันทองว่าขึ้นหิ้งแล้ว
ดาวิกากันหน่อยค่ะ สำหรับดาวิเนี่ยวันทองคือขึ้นหิ้งเลยนะแบบไม่ไม่กล้าไปแตะเลยอะ
แต่ว่าถ้าเรื่องนี้ทำได้ดี
แล้วแบบว่ามีโพเทนเชียลที่จะไปได้ถึงขนาดนั้น

อยากเห็นน้องดาวิเป็นหมอลงหมอลำ

คือแบบว่าชุดเสื้อเครื่องหน้าอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวต้องลองดูลองดูขอบคุณมาก น่าสนใจ

การที่แบบร้องหมอลำนี่น่าสนใจมากแต่ว่า
รวมของอีสานแล้วก็เหนือใช่ไหม
ลุคนี้ดีนะถ้าเกิดว่าแบบเออนึกภาพแบบเวทีสูง
หมอลำแบบชุดเต็มแดนเซอร์หางเครื่อง

ก็คบเป็นนางงามมาแล้วคบเป็นหมอลำซะหน่อยนะ

ขยับมาอัปเดตเมื่อกี้เนี่ยน้องใหม่แม่วันทอง